เป็นนางพยาบาลค่ะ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
รู้ดีอยู่แล้วว่าคือดาวพระฤหั
ถ้าจะเปรียบสภาพว่าเหมาะหรือมองเห็นเป็นใคร
ก็คือเป็นคุณครูเป็นอาจารย์

แล้วก็สุจริตชนทุกคนค่ะ
นี่แหละครับคือเลขที่มันเกี่ยวข้องกับดวงดาว

คราวนี้เรามาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาให้อาจารย์ปอช่วยวิเคราะห์กันหน่อยนะคะ
ท่านแรกมาแล้วคุณส้มเช้งนะคะ

หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลังนะคะ ก็คือ เก้า เก้า แปด สาม หก สี่ ศูนย์ ทำโมเดลลิ่ง
โอ้ ก็ว่าข้อเสียก่อนเลย
ข้อเสียจะมีเรื่องขี้หงุดหงิดอารมณ์แรงด้วยเลขแปดสามตรงกลางเบอร์นะคะ
คือแต่ว่าบุคลิกภายนอกเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนมีหัวคิดแปลกแหวกแนวด้วยเลข เก้าเก้า
แล้ว เก้าแปด เนี่ยก็เป็นคนที่รับเงินก้อนโตตลอด รับงานใหญ่ๆตลอด คุมลูกน้องได้ อืม
ตามด้วยเลข สามหก เพราะว่า แปดสาม เราพูดไปแล้วว่าเป็นเป็นเรื่องของอารมณ์ที่รุนแรงหน่อยนึง
ก็เป็นเสน่ห์ของการลุยเสน่ห์ของความกระตือรือร้นเป็นตัวของตัวเอง
ก็เป็นการเจรจาที่มีการยืดหยุ่นได้ดีนะคะ
แล้ว สี่สิบ ก็ถ้าเราไม่มองว่า สี่ ไปติดกับ ศูนย์เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการเจรจาที่ดีพอสมควร แต่สี่กับศูนย์ก็จะทำให้คนเข้าใจผิดในการพูดของเราบ่อย อ๋อ
ทั้งที่ช่างเป็นคนช่างเจรจานะ
หลักที่ดูแล้วมันไม่ค่อยจะดีก็คือเลขแปดสาม
ที่ดูแล้วจะเป็นคนขี้งุนหงิดอาจจะไปลงกับเหล่าบรรดานางบงนางแบบของเรา

ของเขาไม่ใช่ของเราหรอก

ดูโดยรวมเบอร์นี้เป็นเบอร์ดีและมงคลนะคะ
มงคลในด้านของการเจรจาการมีมนุษยสัมพันธ์
การค้าขายของได้ดี การพูดจาดีฉลาดเฉลียวมาก
และเป็นคนที่รู้จักปรับตัวให้เข้ากับทุกงานที่เข้ามา
นะคะแล้วก็ยังเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมอยู่ในตัว
ใครเห็นใครก็ชอบอยากคุยด้วยเป็นคนฉลาดน่ารักเลยล่ะค่ะ
แต่ก็มีนิดนึงคือถ้ามีแฟนแล้วก็ต้องยอมแฟนหน่อยนึง
เป็นคนอยู่ที่เลขหาสองค่ะก็เชื่อฟังแฟน
อ๋อดีแล้ว แต่ด้านอื่นดี
แต่ว่าก็ถือว่าเบอร์นี้โอเค ผ่านค่ะ
ถือว่าดีนะครับเบอร์นี้ดีไม่ต้องไปเปลี่ยนไปไหนเบอร์นี้ใช้ได้

เหมาะกับเขา เหมาะกับเขา อีกหนึ่งเบอร์นะคะ คุณเอนะคะ
เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะหมายเลขเจ็ดตัวหลังก็คือเก้า
เบอร์นี้นะคะก็มีข้อเสียตรงที่ชอบการใช้เงิน
ชอบชีวิตหรูหลาฟูฟ่านะคะชอบความสวยงาม
หลงไหลได้ปลื้มกับผู้หญิงสวยหรือผู้ชายหล่อที่มาอยู่ใกล้นี่แหละ

ยังมีเรื่องของการที่ว่าพูดจาอะไรออกไปคนมักจะเข้าใจผิด
แต่ในด้านดีของเขาค่ะบุคลิกภายนอกเขาจะดูเป็นคนที่น่าเกรงค่ะ
มีอำนาจบารมีถ้าเกิดทำงานเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะดี

พนักงานออฟฟิศก็ต้องนิดนึงคือเจ้านายอาจจะกลัวเรา
เพราะเราดูเป็นผู้มีอำนาจบารมี
แต่ว่ารับเงินก้อนโตนะคะชีวิตนี้ถ้ามีทรัพย์สินอยู่แล้ว

แล้วก็เป็นคนที่มีเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่เข้าตลอดด้วย
แบบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วสิครับเงินเข้าตลอดเลย

เอาเป็นว่าถ้าโดยรวมของเบอร์ไม่ถึงกับเสีย
แต่ถ้าโดยอาชีพที่บอกมาว่าเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ย อ๋อ
ค่อนข้างจะขัดแย้งกับบุคลิกตัวตน

แต่คราวนี้เรากลายเป็นเหมือนบุคลิกอาเซีย งั้นไปเปลี่ยนอาชีพไหมคะ?
เป็นเจ้าของบริษัทเองเลยดีกว่า ใช่ น่าจะเหมาะกว่า เบอร์ไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพคุณเอไปลาออกเลยครับ ยื่นใบลาออกแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเลย จะบอกกับเบอร์นี้ นั่นน่ะสิเปลี่ยนอาชีพกับเปลี่ยนเบอร์ ลองคิดดูแล้วกันนะคุณผู้ชม เอาไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติด
ปอได้ทางช่องทางของโซเชียลมีเดียอาจารย์ปออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอค่ะ ขอบคุณครับอาจารย์ปอครับเจอกับอาจารย์ปอ